มาต่อกันที่สินทวีชัยหาดไทยรัตนากุลผู้รักษาประตูทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะคะ
ล่าสุดก็รับตำแหน่งนายกสหภาพนักฟุตบอลอาชีพไทย
ซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะคะเพื่อดูแลสิทธิการเป็นนักเตะอาชีพของไทย
เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากสโมสร
ซึ่งนอกจากสินทวีชัยแล้วนะคะก็ยังมีนักเตะชื่อดังคนอื่นค่ะ
อย่างเทิดศักดิ์ใจมั่นสุชาวนุษนุ่มปรกเก้าอนันต์เทเทพวิโนไทยอดุลละโส
เป็นคณะกรรมการในชุดนี้ด้วยนะคะและก็จะมีการเปิดตัวในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ซึ่งสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุลก็จะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยจะเจอกับตรินิแดดแอนโตเบโก
วันอาทิตย์ที่สิบสี่ตุลาคมนี้นะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยด้วย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ